ระแวดระวังเกี่ยวกับการลักทรัพย์ก่อนเลย
เพราะว่าเกิดขึ้น หลายที่จริง มีเยอะค่ะ

คนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านของนางสาวสุการดาเสมหิรัน
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เอ้ยเอ้ย ค่ะ

ลงมาจากไอ้จุดที่ขึ้นไปขโมยของเหรอ โอ้โ ห โอ้โห ผม ว่าต้องมีซ้นต้องมีแพลงแหละ
ข้อเท้า นะครับอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ กรกฎาคมเลยนะครับค่ะ
สินก็ถูกขโมยไปมีอะไรบ้างอะมีนาฬิกาหกเรือนครับ
พระเครื่องยี่สิบห้าองค์เลยนะ รวมมูลค่าเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน บาทได้
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เก็บลายนิ้วมือแฝงนะครับไปเปรียบเทียบกับประวัติอาชญากร
พบว่าไปตรงกับนายกิติพงศ์เอี่ยมผ่องอายุ ยี่สิบสาม ปี
ตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้ววันนี้ครับเอ๊ะยังเดินเพลกกระเพลกอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะฮะนี่ครับสอบสวนนายกิติพงศ์นะครับ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า เป็นคนร้ายครับ
เข้าไปรักทรัพย์จริงจริงนั่นแหละ คือที่กระโดดหนี
เพราะผู้เสียหายเนี่ยตื่นมาพอดีนะฮะ
เขาก็เลยทิ้งทรัพย์สินไว้แล้วก็หนีไป
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเขาเนี่ยเข้าไปขโมยปืนลูกโม่หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนขนาดจุดสองสองแล้วก็กระสุนอีกห้าสิบนัดนะครับ
แล้วก็ทรัพย์สินอื่นอื่นอีกหลายรายการล่าสุดนะครับ
ปืนเนี่ยเอาไปขายได้ในราคา แปดพัน บาทครับแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่าย
ส่วนตัวในชีวิตประจำวันเขานะหลังสอบสวนก็นำตัวส่ง
พนักงานสอบสวนสพบางแม่นางดำเนินคดีต่อไปครับ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งคนร้ายรายนี้โอ้โหไม่กลัวตำรวจ
ทำไมผมถึงบอกว่าไม่กลัวตำรวจ ก็ชิงทรัพย์นะฮะ
หลังโรงพักกะวันแสกเลยอะ ครับ โอ้โห ค่ะ
เหตุเกิดเมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้เสียหายโพสต์ภาพคนร้ายลงเฟซบุ๊กขอเบาะแสให้ตำรวจหน่อยนะครับ
อยากจะได้โทรศัพท์มือถือคืนมากมากเลยผู้สื่อข่าวไปเจอกับคุณกรยาอายุยี่สิบเอ็ดปีนี่
ผู้สื่อข่าวนัดนัดตรงที่เกิดเหตุเลย ไปคุยกันตรงนั้นเลย
อยู่หลังสพปลวกแดงครับ คุณ กัลยาเล่าบอกว่านี่ฮะ อืมนี่ค่ะ
โอ้ไม่ไกลกันเลย ยี่สิบเมตร โอ้โห ห่างกันห่างกันแค่เนี้ย นี่แหละครับ
เล่าบอกว่าวันนั้นเพิ่งเลิกงานจะกลับบ้านพอมาถึงจุดเกิดเหตุมีผู้ชายคนหนึ่ง
สวมเสื้อผ้ามิดชิดเชียว สวมหน้ากากปิดบังใบหน้านะครับอืม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบแล้วเอาโทรศัพท์มือถือของเธอไป
ตอนนั้นเธอตกใจมากแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุอะไร
เพิ่งเก้าโมงเช้าน่ะ เพิ่งเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าตำรวจก็เพิ่งเข้าเวรป่ะคะ เอ้าเวรมันต้องสลับเข้าอยู่แล้ว

เธอก็เดินจากที่เกิดเหตุเข้าโรงพักห่างกันไม่กี่เมตรนั่นแหละ
ไปแจ้งความ ชาวบ้านแถวนั้น โอ้เหิมเกลิม
พอได้ข่าวก็กลัวสิครับฝากตำรวจบอกโอ้โหจับหน่อย
แถวนี้ไม่เคยมีนะไอ้จี้ชิงทรัพย์แบบนี้นะครับ
มีก็แค่อุบัติเหตุ ตำรวจสภ.ปลวกแดงทราบเรื่องแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และจะส่งชุดสืบนะครับตามจับคนร้ายคดีนี้ให้ได้ครับ อะ